คุณผู้ชมครับช่วงสงกราน

เพราะคอรมอลเขาให้หยุดสิบสองแล้วถึงสิบหกเลยนะ
มันก็ยาวไปเรื่อยนะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ห้าวัน
เมื่อก่อนเป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็เป็น สิบสอง
ตอนนี้ได้สิบหกไปอีกห้าวันเลย
ทีนี้เขาก็คาดการณ์ว่าช่วงนี้แหละ
ประชาชนจะมีการใช้เงินออกไปจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับ
นายวีรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็คาดการ
เรื่องของการท่องเที่ยวช่วงสงกรานนะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ย จะมีชาวไทยเดินทางไปเที่ยวเพิ่มขึ้น
จากปีที่แล้วเนี่ยประมาณสักร้อยละสิบสองโดยปัจจัยมาจากที่คอรมอลมีมติประกาศให้วันหยุดเพิ่มหนึ่งวันคือ สิบสอง เมษายน
ก็ทำให้ชาวไทยจะมีการกระจายลงไปเที่ยวตามพื้นที่ต่างเพิ่มมากขึ้นอีกสักประมาณหกแสนคน
รวม ห้า วันคาดการณ์ว่าจะสร้างรายได้หมุนเวียนสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านบาทครับ
แล้วก็เตรียมบรรจุให้งานนี้เป็นกิจกรรมไฮไลท์ประจำปีปฏิทินท่องเที่ยวไทย
เพื่อผลักดันการใช้จ่ายในประเทศให้สูงขึ้นด้วย
ขณะที่ทางด้านของกรมการขนส่งทางบกเองก็เริ่มตรวจสอบความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะแล้ว
คนขับรถด้วยให้เข้มงวดมากขึ้นเด็ดขาดจริงจังตั้งแต่ก่อนถึงสงกราน
ก็ระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มีนาคมนะฮะก็คือช่วงนี้ด้วยนะฮะ
ก็จะตรวจสอบที่สถานีขนส่งโดยสารและจุดจอดรถรวม สองร้อยสิบสอง แห่งทั่วประเทศ
เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการนะครับ